แต่ว่าตอนนี้มันดูเงียบไปนะคะ
เราก็เลยขอถามความคืบหน้าหน่อยแล้วกันนะคะ

แถมยังฝากบันเทิงไทยรัฐนะช่วยหน่อยช่วยตามทวงคิวอีกฝ่ายให้หน่อย
หมายถึงคิวของคุณฮั่นนะคะเพราะว่าช่วงสงการที่ผ่านมาก็เบี้ยวคิวนะ
เห็นไปสวีทแล้วก็เปิดตัวเป็นแฟนกันนะกับสาวจียอนถึงเกาหลีเลย
อ้าวงานนี้จะว่ายังไงกันนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงชินกันหน่อยค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยครับคือจริง ๆ ผมกับฮั่นนะควรจะได้ซ้อมกันตั้งแต่ตอนสงกรานต์ละ
ผมจำได้เลยนัดกันแล้วสิบห้าสิบหกแต่พอดีพอดีวันที่สิบสี่ตอนเช้า
มันบอกผมว่าเออชินกูซ้อมไม่ได้แล้วนะทำไมวะเดี๋ยวคืนนี้กูไปเกาหลีก็ได้
เห็นว่ามึง จีบกันอยู่ได้ ไปเพื่อน ลุยเต็มที่เพื่อน แล้วก็เป็นแฟนกันนะคะ
เราดีใจแทนเพื่อนแบบนี้ก่อนเราเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราก็เห็นว่ามัน มันก็ happy
แล้วเราแล้วยิ่ง happy ยิ่งมีพลังงานในการทำงาน แต่ที่กูไม่ดีใจคือมึงไม่ให้คิวกูเนี่ยแหละ
เอ้าธรรมดาหญิงกับเพื่อนเอาเลือกหญิงสิจะเลือกเพื่อนทำไมนะฮะ
เป็นโสดมานานนะจ๊ะก็ขอเลือกสาวจียอนหน่อยละกันเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ
ดูจากฟังเสียงฟังเสียงจากชินแล้วก็น่าจะยินดีด้วยนะ
ใช่แล้วเอออาจจะมีคิวมีเคอร์อะไรอย่างงี้ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่าง
แต่เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวเขาจะแบ่งเวลามาแดนซ์กระจายให้เราได้ดูกันอย่างแน่นอนนะคะ
สำหรับสองหนุ่มเอวพลิ้วนะคะ